หลังจากมีการเปิดเผยโผล่คอรมอเมื่อกี้ออกไปแล้วนะครับครับ ค่ะ
มีคนเขาตามหาแล้วคนนี้หายไปไหน
คนนี้เนี่ยถ้าเราเห็นภาพคือเขาต่อสู้
ต่อสู้มาตลอด นะครับ ต่อสู้ในการจัดตั้งรัฐบาลผมยัง ไม่ขายเลย เพราะว่า

พี่บอกว่าก็เดี๋ยวจะได้ตำแหน่งอะไรนะประธานคณะกรรมธิการอะไรแบบนี้ไง
คือผมว่าท่านก็รู้ตัวอยู่แล้ว

ถ้าสมมุติท่านได้ท่านได้แล้วพักอื่นที่เขามีหนึ่งเสียง

คือผมว่าท่านเข้าใจแหละแต่เขาตามหาท่านอยู่

คนก็ค่อนแคะนะครับโอ้โหมาช่วยเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาล
ก็มีส่วนช่วยในการจัดตั้งรัฐบาลนะ
แต่พอโผล่เศรษฐาหนึ่งปั๊บคือท่านคนดัง

ได้โพสต์รูปล่าสุดรูปนี้

มีรูปท่านนะครับที่ไม่ได้ลงเฟซบุ๊คมาห้าวันแล้วก็มีรูปนี้ เร่งตรวจสำนวนก่อนส่งฟ้อง
หมายสารถึงใครคงรู้เองครับ โดยจะสังเกตว่า
โดยจะสังเกตว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับสวมเสื้อมีสกรีนคำว่านาแก
เป็นเหมือนซองจดหมายเมื่อก่อนนะครับแอร์เมียนะนี่แหละครับ
เพื่อตอกย้ำฉายาวีรบุรุษนาแก่ขณะที่ชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับ
สอบถามกันเป็นจำนวนมากว่าได้นั่งกระทรวงไหน
ขณะที่นักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับคุณปวินมาคอมเมนต์บอกว่า
อยากให้ท่านได้ตำแหน่งรัฐมนตรีค่ะแล้วก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ต่อบอกว่า
มันจบแล้วครับนายนี่แหละครับแต่อย่างอย่างน้อยศักยภาพของ
พลตำรวจเอกเสรีนะผมว่าเขาต้องใช้ ค่ะ
ยังไงรัฐบาลก็ต้องใช้นะครับแต่ว่าจะใช้ในรูปแบบไหนเท่านั้นเอง
หรือไม่ก็อาจจะแบบว่าแม่เศรษฐาหนึ่ง อืม
ยังไงเดี๋ยวรออาจจะเป็นเศรษฐาสองเศรษฐาสามอะไรอย่างนี้
ปรับคอรมอด้วย ใช่ แล้วก็คุณเศรษฐาเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเขาเรียกรัฐมนตรีมาคุยก่อนนะอืม
จะได้เป็นรัฐมนตรีเขาเรียกมาคุยก่อนบอกว่า
ผมจะประเมินนะท่าน รัฐมนตรีผมจะประเมินนะ ครับ
ถ้าถึงเวลาแล้วท่านทำไม่ได้ก็เรียนเชิญนะ
มีการคุยกันเอาไว้แล้วนะว่าจะ
ถ้าทำไม่ได้ก็ปรับคอลโมคราวหน้าก็ท่านต้องไป
ก็จะมีการวัดผลอ่านี่บางคนเขาดูโผล่คอรมอลรอบนี้
ครับ เขามองไปถึงการปรับคอรมอแล้วนะว่า เอ๊ะแล้วใครที่ชื่อหลุดไปนะ
อาจจะมีชื่อมามาเติมภายหลัง ก็ต้องรอดูกันต่อไปด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะรายงานผลคอรมอลรายงานโผล่คอรมอ